ที่สุราษฎร์ธานีค่ะที่มีสามีภรรยาถูกคนร้ายไล่ยิงในสวนยางพารานะคะตอนที่ออกไปกรีดยางแล้วก็ลูกสาวของสามีภรรยาคู่นี้อยู่บ้านใกล้ๆได้ยินเสียงปืนแล้วออกมาดูเห็นเลยต่อหน้าต่อตาว่าพ่อกับแม่กำลังถูกยิงนะคะตัวพ่อเนี่ยเสียชีวิตส่วนแม่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสคนก่อเหตุไปมอบตัวแล้วนะคะคนก่อเหตุก็เป็นคนสนิทกัน
รพงศ์สาลีหรือในเขียวอายุยี่สิบห้าค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับสามีเนี่ย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับในเขียวผู้ก่อเหตุเลยนะ
สนิทกันมากด้วยซ้ำบ้านอยู่ใกล้กันด้วย

คืนเกิดเหตุเธอกับสามีออกไปกรีดยาง
ในเขียวเดินตามไปด้วยนะคะเพราะว่าวงเล่าเลิกแล้ว
ในเขียวเดินตามอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าเมาอะไรมากนะ
เพราะว่าดื่มเบียร์ไปแค่สามขวด
จนสามทุ่มครึ่งช่วงที่กรีดยางใกล้จะเสร็จนะคะ
สามีมีญาติโทรมาหา
แล้วก็เล่าเรื่องคนที่ข่มขืนน้องเมียแล้วถูกทำร้ายจนตายให้ฟัง
สามีก็เลยพูดกับในเขียวขึ้นมาว่า
ถ้าเป็นเราเราไม่ยุ่งหรอกนะเมียเพื่อน
เรายอมมีความสุขเองดีกว่าสนุกกว่าประมาณนี้อะนะคะ อ่า
พอพูดจบปุ๊บในเขียวยิงเลยอะค่ะ
เขียวยิงใส่สามีเธอเลยเธอบอกว่าเธอตกใจมากเธอก็อยู่ตรงนั้น
เธอก็พยายามตะโกนบอกว่าโอ๊ยสามีโดนยิงช่วยด้วยช่วยด้วย
ในเขียวเลยหันมายิงใส่เธอด้วย
กระสุนทะลุไหล่ซ้ายเลยนะคะ
ตัวภรรยาคนนี้ก็เลยบอกว่างงมาก
แล้วก็ตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นรับไม่ได้เลย
ในเขียวทำไมก่อเรื่องโหดร้ายขนาดนี้

ตอนนี้เป็นห่วงลูกมากลูกเพิ่งอายุสิบสาม

พ่อก็คือเสาหลักของครอบครัวแล้วแม่เองก็บาดเจ็บ
แล้วเนี่ยอยู่กันแม่ลูกอนาคตข้างหน้าไม่รู้จะยังไงต่อเลยค่ะ
ไปถามว่าน้องเอ้ยคนแค่บ้านน่ะมันตายแล้ว
คนอีสานนั้นน้องน้องบ่าวแกโทรศัพท์มาบอก
เราก็ไม่ได้ตอบเราก็ไม่ได้ถามแล้วมันตายเพราะเรื่องอะไร

พูดกับเชิงก็พูดไว้ให้เขียวฟังกันให้หนูฟังกัน
มันก็พูดว่าไอ้ที่มันตายนั่นมันไปข่มขืนน้องเมีย
แล้วทีนี้ผัวผัวมันเลยเห็นมันก็เลยกระทืบตาย
ตืบตายขาตีนมันว่าแบบนั้น
มันก็เลยพูดว่า พูดไปพูดมาเขาเป็นเรา
ก็เป็นผมนักเกี้ยวนะก็เป็นผมผมไม่เอาไม่เมียเพื่อน
ผมยอมว่าลอยว่าไอ้คำว่า มันจกปืนยิงเลย
ก็เลยถามว่าเกี้ยวมึงยิงปีนทำไม
หนูก็ตาย ยิง ค่ะมันก็ใส่หัวไฟอยู่
มันก็ยิงยิงยิงยิงยิงยิงจนหมดแม็กอันนี้มันถูกเมื่อไหร่

คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้ไปเจอกับพ่อของในเขียวผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ชื่อว่านายแดง อายุห้าสิบเก้า แต่พ่อของผู้ต้องหาเนี่ย
ไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ
บอกแค่สั้นว่าก็เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว
ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับพ่อแม่ก็ช่วยเต็มที่
แต่ลูกไม่เคยใยดีอันนี้คือตัวผู้ต้องหานะคะ
เขียวอายุยี่สิบห้าตอนนี้เนี่ยงานศพของผู้เสียชีวิต
พ่อของผู้ต้องหาก็ไม่ได้ไปนะนี่นะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะ
ที่สพพุนพินพลตำรวจรีนันทเดชย้อยนวล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดและตำรวจภูทรตำรวจสภ.
ก็นำตัวในเขียวเนี่ยค่ะชื่อจริงก็คือนายวีรพงศ์มาแถลงข่าว
แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะก็ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นก็คือตัวผู้ก่อเหตุกับเพื่อนขับรถไปนั่งดื่มเบียร์กัน
ที่บ้านของผู้ตายนี่แหละ พอผู้ตายไปกรีดยาง
ตัวผู้ก่อเหตุก็เดินคุยไปด้วย ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเมาทั้งคู่
ผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้นะคะ ก็คุยกันปกติ ครับ
ระหว่างที่เดินกรีดยางก็คุยกันไปเรื่อย
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่พอใจคำพูดของผู้ตาย
เอาปืนเจาะยิงผู้ตายเลย ภรรยาผู้ตายก็พยายามจะตะโกนหาคนช่วย
พยายามจะมาประคองตัวผู้ตายก็เลยยิงใส่ภรรยาของผู้ตายไปด้วยอะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาสี่ข้อหาเลยนะคะ
พยายามฆ่าผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อค่ะ
เพราะว่าเนี่ยค่ะก่อเหตุเสร็จก็ขับรถหนีไป